หลวงพ่อรูปนี้เนี่ยท่านลื่นล้มอันนี้คนในวัดนะ
บอกว่าท่านลื่นล้มแต่ท่านเนี่ยก่อนจะมรณภาพท่านมีปากเสียง
กับพระอีกรูปหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
เลยเป็นปริศนาว่าท่านเสียชีวิตหรือว่ามรณภาพจากสาเหตุอะไร
ครับ แล้วลูกชายครับคนเป็นลูกชายอย่างนายนราวุฒิแก้วนิรมิต
ซึ่งเป็นลูกชายของพระประโยชน์ อายุหกสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นพระลูกวัดเขมวงสารามอำเภอปากพนังนี่
ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็เล่าให้ฟังคนเป็นลูกชายนะ
เล่าให้ฟังว่า เขาได้รับแจ้งจากวัดว่าหลวงพ่อประโยชน์เนี่ย
ลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็เจ็บสาหัสเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
สิบเจ็ด พฤศจิกายน โดยมีพระพลศักดิ์อายุ หกสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นอดีตตำรวจเกษียณราชการเป็นคนมาถึงเป็นคนแรกครับ
ก็เร่งนำตัวพระประโยชน์ส่งโรงพยาบาลแต่หลวงพ่อท่านโอ้โหอาการหนัก
ก่อนจะมรณภาพตีสามของวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน
ตัวคุณนราวุฒิซึ่งเป็นลูกชายก็บอกว่าติดใจสาเหตุการมรณภาพ
เนื่องจากพระพรศักดิ์บอกว่าลื่นล้ม แต่กลับพบรอยฟกช้ำตามตัวของพระประโยชน์นี่สิ
ทั้งที่หัวก็มีหน้าอกก็มีแผ่นหลังแผ่นหลังทั้งแผ่นเลยนะ
แล้วก็ที่ต้นขาก็มีเหมือนกันคล้ายกับว่าพระประโยชน์โดนใครมาทำร้ายร่างกายครับ
ส่วนพระลูกวัดที่อยู่กุฏิติดกับพระประโยชน์เนี่ยชื่อพระธงชัยอธิวโรให้ข้อมูลว่า
หลังจากพระพลศักดิ์ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
รู้ว่าพระประโยชน์ท่านอาการหนักก็รีบรนออกจากวัดไป
อ้างว่ามีธุระซึ่งพระพลศักดิ์ไม่ได้เป็นพระลูกวัดที่วัดแห่งนี้นะ
เป็นพระอยู่กรุงเทพแต่เดินทางมาทำธุระในพื้นที่
แล้วก็มาขอจำวัดที่วัดแห่งนี้สัก สามสี่ วันครับ พระธงชัยยังบอกอีกว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุ
ได้ยินพระประโยชน์ที่มรณภาพกับพระพลศักดิ์เนี่ยทะเลาะกัน
ประมาณว่าพระพลศักดิ์ไม่พอใจที่พระประโยชน์เอาอาหารเนี่ย
ที่ได้รับบิณฑบาตมาได้ไปแจกจ่ายชาวบ้าน คาดว่าพระพลศักดิ์ต้องการจะขอฉันอาหารด้วย
เพราะเช้าวันเกิดเหตุพระพลศักดิ์ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตครับ จนตกเย็นถึงได้รับแจ้งว่าอ้าว
พระประโยชน์บาดเจ็บอยู่ในห้อง ตอนนั้นเนี่ยพระธงชัยก็มาถามพระ
ประโยชน์นะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลวงพ่อคล้ายพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง อา
แต่พูดไม่ออกคุณผู้ชมฮะกลายเป็นว่าท่านอาเจียนออกมาแทนครับ เพราะว่าเกิดเหตุกับผมเกิดเหตุปั๊บก็

ไปแจ้งความไว้แล้วครับหลังผลชนะสูตรเบื้องต้น
ระบุว่าสาเหตุการมรณภาพของพระประโยชน์คือเลือดข้างในสมองครับ
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานก่อนจะเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำต่อไปครับ
ค่ะนี่แหละแล้วก็พระพลศักดิ์เนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุกลายเป็นว่าพระพลศักดิ์เองก็ไม่ได้อยู่ในวัดไง
ก็หนีมาคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชแล้ว
เหมือนกับเห็นบอกว่าล่าสุดติดต่อพระพลศักดิ์ได้บอกว่ามาอยู่ถึงที่ประจวบแล้วนะ
คือขึ้นมาทางประจวบแล้วแล้วทีนี้พอถามว่าอ้าวทำไมถึงไม่กลับมา
บอกว่าอัตมาไม่มีปัจจัยกลับไม่ได้
ทีนี้พอฟังหลาย ๆ อย่างมันก็งงเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะต้องตามตัวพระพลศักดิ์นิมนต์พระท่านมาสอบปากคำอีกทีหนึ่งนะคะ ครับ